ดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะเกี่ยวกับโผคอรมอค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าจุดสิ้นสุดโผคอรมอจะอยู่ที่พลเอกประยุจันทร์โอชา ใช่
นายกรัฐมนตรีและสุดสัปดาห์นู้นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามันนิ่งแล้ว

มันนิ่งตอนนู้นตอนนู้นมันนิ่งแล้วไม่มีอะไรขยับแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามันก็มีการขยับมีการเคลื่อนเล็กน้อยจนถึงขณะนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดนะคะ
ก็เลยมองว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เกิดการแบ่งกลุ่มกัน
ในกลุ่มที่เขาอยากจะได้เก้าอี้ต่างในคณะรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้รองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐเชื่อว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะสร้างความเข้าใจอันดีให้เกิดขึ้น
กับทุกพักได้ที่เข้ามาร่วมในการเป็นรัฐบาล
ขณะที่โผล่คอรมอนะคะมาดูกันหน่อย
ชาติพัฒนายืนยันว่าพักตัวเองได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
หนึ่งตำแหน่งแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนออกมาก็ตามนะคะ
นายเทวัลลิปตะพลบหัวหน้าพักชาติพัฒนาที่มีชื่ออยู่ในโผล่รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันว่า
ยังไม่ทราบว่าชื่อของตัวเองหลุดออกจากโผล่คณะรัฐมนตรีนะ
แล้วก็เชื่อว่าข้อตกลงทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ตามที่ได้หารือกันในครั้งแรกที่ประกาศว่าจะเข้าร่วมรัฐบาล
เช่นเดียวกับนายโดนเหตระกูลเลขาธิการของพักค่ะ
กล่าวถึงกระแสข่าวที่บอกว่าชาติพัฒนาอาจจะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
ระบุว่าพักก็ยังไม่ได้รับคำตอบยืนยันอย่างเป็นทางการจากพลังประชารัฐ
แต่ยืนยันว่าข้อตกลงในการร่วมรัฐบาล
พักจะได้รับการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง
ซึ่งพักทำงานการเมืองด้วยความเป็นสุภาพบุรุษรักษาคำพูด
และข้อตกลงทางการเมืองนับตั้งแต่โหวตเลือกประธานสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว ขณะที่ฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐนะคะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกของพรรคเนี่ยบอกว่า
ลังประชารัฐมีความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะในบางครั้งอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างถือว่าเป็นเรื่องปกติในการเมือง
แต่เมื่อมีการทำความเข้าใจกันทุกอย่างมันก็จบ
ทั้งนี้เมื่อมีการตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จทุกอย่างก็จะต้องเดินหน้าต่อไป
ส่วนตัวเชื่อว่านายกจะสร้างความเข้าใจอันดีในหมู่สมาชิกของพักได้
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์เป็นที่รักและเคารพของสมาชิกพัก
และจะสามารถนำประเทศเดินไปในทิศทางที่ประชาชนคาดหวังไว้ได้นะคะ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีหลังจากที่โปรดเกล้า
มีงานสำคัญเข้ามาทันทีก็คือการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่
โดยเป็นประธานกล่าวพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
โดยบอกว่าขอแสดงความยินดีกับนายโจโควิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
ชนะการเลือกตั้งสมัยที่สองเมษายนที่ผ่านมา
ระบุว่าอุ่นใจที่วันนี้ได้พบกับมิตรที่คุ้นเคย
และหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้แลกเปลี่ยนมุมมอง ทัศนวิสัยในด้านต่างๆนะคะ
โดยเฉพาะประชาชนจะต้องเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา
ขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันทำงานเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนของอาเซียนในทุกๆมิติ
ส่วนด้านหลังมุมด้านนู้นนะคะนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เปิดเผยผลการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
เปิดเผยแบบนี้ค่ะที่ประชุมหารือกันในหลายประเด็น
และนอกจากนี้มีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเข้ามาด้วย
โดยประเทศสมาชิกอาเซียนเห็นพ้องร่วมกัน
หลังจากนี้จะมีการเสนอนะคะให้อาเซียนเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก
ในนามสมาคมหรือสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนน่าจะเป็นช่วง สิบห้า ปีข้างหน้าค่ะ
โดยจะมีการพิจารณาให้ความเห็นชอบการประชุมวันนี้
หากที่ประชุมอนุมัติเรื่องนี้ที่จะเสนอเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการต่อไปนะคะ
ย้ำว่าเป็นในนามประเทศสมาชิกอาเซียนไม่ได้ลงไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
ก็ต้องดูความพร้อมในแต่ละประเทศว่าแต่ละประเทศมีความพร้อมเรื่องของสนามเรื่องของบุคลากรอย่างไรกันบ้าง ใช่ค่ะ